แต่ว่าพูดถึงคำชโนธแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่คนเนี่ยไปกันเยอะมากจริงเลยนะคะ
พูดก็พูดเถอะมันต้องไปสักครั้งให้เห็นด้วยตาของตัวเอง
ผมบอกเลยผมรู้อยู่หนึ่งคนที่เขาไปเป็นประจำ
นั่นก็คือ แล้วเขาบ่นมาหลายครั้งแล้วว่าเขาอยากไป
สุดท้ายเขาได้ทำตามความฝันฝันของเขาเป็นจริงแล้ว
นั่นก็คือน้องใบตอง นี่เอง ดิฉันนั่นเอง
ที่หายไปช่วงนั้นนี่คือไปเกาะคำชโนธ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะบอกแล้วว่าเกาะคำชโนธเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่
ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะไปเยือนไปดูซิว่า
มันมีความสวยงามขนาดไหนบ้างมีตำนานเรื่องเล่า

ให้คุณผู้ชมดูเลยเกาะคำชโนธแห่งนี้เนี่ย

คือบางคนไม่เคยเห็นมุมสูงเคยเห็นแต่ภาพแบบนี้
ที่มีคนเดินเข้าเดินออก สะพานไป
ใช่แล้วแต่คุณไม่เคยเห็นจริงว่าเกาะคำชโนธจากภาพมุมสูงข้างบนเป็นยังไง
เป็นยังไงเรามีมาให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะ
เขาเรียกว่าเกาะลอยน้ำ
นี่พื้นที่เกาะคำชโนธมีทั้งหมดประมาณสี่ร้อยสิบเก้าไร่
แต่ถ้านับเฉพาะตัวเกาะนะจะมีพื้นที่ประมาณสามสิบไร่
จากการสำรวจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั่นเอง
มีต้นชะโนดทั้งหมด สองพันสองร้อยสี่สิบสอง ต้น
และเรียกว่าเป็นป่าต้นชะโนดที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย

ใช่แต่ก่อนเนี่ยมันคือน้ำเขาถึงเรียกที่นี่ว่าเกาะลอยน้ำ
เพราะว่ามันมีบรรดาซากพืชซากสัตว์ต่างมาเกาะเกาะรวมกัน
จนทำให้มันเกิดเป็นผืนดินแบบนี้

หลายปีเข้ามันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น บางคนไปอย่างเดียว
แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปของเกาะคำชโนธว่ามันเป็นยังไง
ถึงบอกว่ามันลอยน้ำเพราะมันสามารถขึ้นและลง
ตามระดับน้ำได้นั่นเองนะคะ
บริเวณพื้นดินมันจะยวบหน่อย
ดิฉันลองเอาเท้าเท้าเปล่าไปสัมผัส
ใช่ค่ะพื้นดินมันจะมีความยวบนะคะ
เพราะว่ามันเหมือนกับเกาะที่อยู่กลางน้ำแบบนี้นะ
แล้วก็คุณผู้ชม
เกริ่นให้ฟังกันแค่นี้ก่อนแล้วกัน

เชื่อว่าหลายคนรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันจะมีเรื่องของตำนานเรื่องเล่า
เชื่ออีกเยอะแยะมากมายแล้วก็มีจุดสำคัญสำคัญที่ดิฉันเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปดูให้รู้ให้เห็นกับตาของตัวเองเลยโดยเฉพาะคนที่ชอบความเสี่ยงเอ อพลาดไม่ได้ บอกเลยคำเดียวพลาดไม่ได้ เอ อเสี่ยงแบบไหนเสี่ยงแบบไหน
วันเสาร์นี้นะคะคุณผู้ชมบ่ายโมงตรงกับรายการโอ้โหไทยแลนด์
พาไปดูตำนานความเชื่อที่เกาะคำชโนธ
ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเรื่องของประเด็นไลน์ในวันนี้
คุณผู้ชมยังส่งกันมาได้นะอยากจะเชิญชวนเรานั้น
ไปเที่ยวตลาดแห่งไหน ไลน์ส่งกันมารวมไปถึงใน เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ค่ะ
ก็คอมเมนต์กันใต้โพสต์เอาไว้ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านกันยังไงซะทุกข้อความมีความหมายกับเรา
เราจะเข้าไปดูอย่างแน่นอนส่วนช่วงนี้พักกันครู่
เดี๋ยวช่วงหน้าสิ่งดีรอคุณผู้ชมอยู่นะเจ้า

โอ้โหไทยแลนด์วันเสาร์นี้
ใบตองจะพาไปบุกเกาะคำชโนธจังหวัดอุดรธานี
วันหนึ่งเนี่ยค่ะมีคนเดินทางมาที่เกาะคำชะโนดนี่เยอะขนาดไหนคะ
เฉลี่ยวันละหมื่นคน
เปิดตำนานลึกลับที่มาของเกาะลอยน้ำ
มันจะเหมือนฟองน้ำที่มันยุบตัวพร้อมที่จะลอยน้ำได้ตลอดเวลา อ๋อ

และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จุดเชื่อมต่อสามโลก
ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเอาไม้ไผ่มายั่งลงสุดลำก็ยังไม่ถึงไม่มิด เลย ฮะ
ไปดูต้นมะเดือยักษ์จุดรวมพลคนชอบเสี่ยง
มันขึ้นแบบเป็นนูนขึ้นมา
พลาดวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ บ่ายโมง ทางไทยรัฐทีวีช่อง
สอง